คลิปเต็มๆแล้วนี่มันน่าตื่นตกใจขนาดที่ไม่น่าเชื่อว่าเป็นกลุ่มนักศึกษาที่เป็นคู่อริกัน
จะตามยิงกันได้ถึงขนาดนี้สิบกว่านัด
รอบแรกตามประกบยิงคู่อรินะคะยิงไปแล้วนะคะหกนัด
ตามวนรถกลับมาซ้ำอีกห้านัดขณะที่เขาพยายามวิ่งหนีตาย
ไปดูคลิปภาพกล้องวงจรปิดค่ะ
โอ้โหไปก่อเหตุเลยไปแล้วยังต้องย้อนกลับมายิงซ้ำคือกลัวเขาไม่ตาย
ไม่คืออย่างนี้แสดงว่ากะจะเอาเขาให้ตายนะ รอบแรกหกนัดค่ะ ตายใช่ค่ะ
ที่ทีมข่าวของเรานับมาแล้ว
นัดจริงเจ้าตัวรถล้มลงไปนะคะขี่รถจักรยานยนต์มา
ถนนมันคงลื่นด้วยล้มเสร็จพยายามวิ่งหนีตายค่ะ
เป็นนุ่มนักศึกษาวิศวะปีสี่ช่างกลปฐุมวันค่ะ
ถูกตามประกบยิงค่ะหลังหกนัด
แล้วหลังจากนั้นตัวคู่อริค่ะขี่รถจักรยานยนต์ย้อนกลับมา
ซ้ำเข้าไปอีกห้านัดค่ะสุดท้ายเขาตายนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ริมถนนซอยเทิดไทย แปดสิบหก แยกกำนันแม้น
ที่แขวงบางว่าเขตภาษีเจริญ
เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะไปบริเวณอาคารนี้ที่พบศพนะคะ
ของนายนพัฒน์สุวรรณวีนากูลอายุ ยี่สิบหก ปีเท่านั้นเอง
เป็นนักศึกษาชั้นปีที่สี่ค่ะคณะวิศวกรรมไฟฟ้า
เทคโนโลยีช่างกลปทุมวัน สภาพศพเนี่ยนอนคว่ำหน้าจมกองเลือดเลยนะคะ
แล้วร่องรอยเนี่ยหลังจากชันสูตรพลิกศพพบถูกอายุอาวุธปืนยิงเนี่ย
คือไม่ทราบขนาดยิงเข้าแทบจะล่างพลุนเลยทีเดียว
กลางหน้าอกชายโครงซ้ายขวาข้อมือขวาใต้สะดือต้นขาขวา
หน้าแข้งขวาหัวไหล่ซ้ายและพบหัวกระสุนตกอยู่หนึ่งหัวในที่เกิดเหตุ
และมีรถจักรยานยนต์ของผู้ตายล้มคว่ำอยู่กลางแยกด้วยนะคะ
สอบสวนทราบแบบนี้ตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มานะคะ
ซ้อนสองมาขับมาจากทางฝั่งแยกท่าเกษตรมุ่งหน้ามาตรงแยกกำนันแม้นตรงนี้
พอถึงจุดเกิดเหตุค่ะผู้ก่อเหตุกลุ่มคู่อริขี่รถตามหลังมา
แล้วชักปืนยิงใส่อย่างที่เห็นตำรวจคาดแบบนี้มูลเหตุอาจเกิดจากเรื่องชู้สาว
หรือปัญหาระหว่างสถาบันเดี๋ยวฝ่ายสืบสวนจะไปเชิญผู้ตายเนี่ยมาสอบปากคำก่อน
หาสาเหตุที่แท้จริงและจะเร่งนำตัวคนร้ายมาดำเนินคดีเพราะก่อเหตุอุกอาจจริงๆนะคะ
ทางด้านนายสมใจนายสมชายเป็นพ่อของผู้เสียชีวิต
บอกแบบนี้ว่ามั่นใจมั่นใจว่านี่เป็นเรื่องของความขัดแย้งของสถาบัน
เพราะลูกชายไม่เคยมีเรื่องทะเลาะวิวาสกับใครและไม่เคยมีปัญหาชู้สาวด้วย
วอนขอให้สื่อและตำรวจช่วยตามหาตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
สะเทือนใจครอบครัวกับเหตุการณ์นี้และพ่อบอกดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วเหมือนกัน
เห็นแล้วรับไม่ได้มันเป็นพฤติกรรมที่อุกอาจโหดเยี่ยมท้าทายกฎหมายบ้านเมืองค่ะ ค่ะ